ต่อที่ความชัดเจนนะครับของฟุตบอลโลกที่จะมีการถ่ายทอดสดในบ้านเรานั้นก็จะมีความชัดเจนเรื่องของโปรแกรมในสัปดาห์นี้ครับ
ในขณะที่ตารางในการถ่ายทอดอย่างเป็นทางการทั้ง หกสิบสี่ เกม ว่าคู่ไหนนะครับจะถ่ายทอดในช่องใดก็คาดว่าจะทราบภายในสัปดาห์หน้านะครับ
แล้วก็มีการยืนยันว่าแต่ละช่องจะได้รับการจัดสรรคู่ถ่ายทอดสดในเวลาที่เท่ากันไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบเกิดขึ้นแน่นอนครับ

แต่ล่าสุดนี้มีการเปลี่ยนครับมีการเปลี่ยนบริษัทในการจัดทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกมที่ใช้ในการแข่งขันโดยแต่เดิมนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากสองเกมนี้ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ในมูลค่าที่สูงมากที่ประชุมก็เลยมีมติครับ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความบัดหมางระหว่างประเทศก็เลยกลายว่าไม่บรรจุเกมนี้ดีกว่า
นักตบลูกยางสาวไทยแพ้ให้กับเนเทอร์แลนด์ไป สาม เซตรวดนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก แล้วก็ สิบสาม ยี่สิบห้า นัดต่อไปครับ
วันนี้จะเจอกับเจ้าภาพรัสเซียในเวลาสามทุ่มครับ
ผ่านเข้ารอบรองเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มไปพบกับคาซักสถานในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาครับ